บรรยากาศที่เยาวราชกันบ้างก็แล้วกันครับ
เพราะว่าเทศกาลกินเจกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้ว
ปีนี้ สิบห้าถึงยี่สิบสาม ตุลาคม

วันนี้มื้อเย็นก็จะเป็นการล้างท้องนะครับ
บรรยากาศที่เยาวราชนั้นก็คลาคล่ำแล้วก็คึกคักอย่างมากครับ
บริเวณซุ้มประตูเฉลิมพระเกียรติหกรอบพระชนมพรรษาครับ
ตลอดถนนเยาวราชสองฝากฝั่งเนี่ย
เต็มไปด้วยร้านรวงขายอาหารเจ
คุณภาพเลิศรสกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ร้านค้าครับ

คนก็เริ่มทยอยเดินทางไปกันแล้วครับ
โชคดีวันนี้ฝนไม่ตกนะครับ

ที่จะเริ่มล้างท้องกันตั้งแต่ช่วงเย็นวันนี้
และเทศกาลก็จะยิงยาวไปเลยครับ
ตุลาถึง ยี่สิบสาม ตุลาคม
วันนี้มีทั้งคนไทยคนต่างชาติ

มาเลือกซื้อเลือกหาอาหารเจกันเยอะมากครับ
ก็คาดว่าจะมีการทยอยมาดูกิจกรรมสำคัญด้วยครับ

กิวอ๋องฮุกโจ้ เต้าบ่อเนี้ย

บนเกี้ยวตั้งแต่วัดโลกานุเคราะห์
ประดิษฐานซุ้มประตูเฉลิมพระเกียรติ
ช่วงบ่ายสองโมงเป็นต้นไป
พ่อค้าแม่ค้าต่างก็ดีใจนะครับ

แล้วผู้คนก็ให้ความสนใจเป็นอย่างมาก
เมื่อกี้ร้านขายเต้าหู้ทอด

ผมเพิ่งผ่านมาเองเมื่อวันก่อนใช่ครับน่ากินมากนี่นี่ร้านนี้เลยร้านนี้เลย
เพราะว่าเข้าไปข้างในก็จะไปไหว้พระได้

ซื้อเลยครับโอ้โหคือคน
อร่อยเดี๋ยวมีโอกาสจะลองไปเดินเยาวราชอีกสักครั้งหนึ่ง

ศาลเจ้าพ่อหมื่นรามศาลเจ้ากิวอ่อนเอีย
ได้ทำพิธียกเสาเต็งโกหรือว่ายกเสาเทวดาครับ
เพื่อประกาศว่าพิธีถือศิลป์กินผักเริ่มต้นขึ้นแล้ว
เป็นประเพณีที่สืบทอดกันยาวนานกว่าร้อยปีครับ
และบรรยากาศในการทำพิธียกเสาเต็งโกนั้น
มีองค์ศักดิ์สิทธิ์หลายองค์ครับเป็นเทพเจ้า
ที่เชื่อว่าจะมาร่วมในการทำพิธี
จะใช้ต้นไผ่ที่ปลายยอดไม่หักความสูงไม่น้อยกว่า สามสิบหก ข้อ
สูงมากแบบนี้ครับนี่นะฮะ
เป็นในว่าสื่อหมายถึง สามสิบหก คูหาสวรรค์
หรือ สามสิบหก ชั้นฟ้านั่นเองดูบรรยากาศหน่อยครับ
โอ้โห ภาพสวยงามมากนะคะ อืมอ่า
ไปดูเทศกาลกินเจที่ขอนแก่นกันบ้างไหม
ไปดูคณะกรรมการโรงเจฮกเซียงตึ้งค่ะที่ขอนแก่น
เขาประกอบพิธีอันเชิญเทพเจ้าเก้าพระองค์นะคะ

ผู้ปฏิบัติธรรมถือศีลกินเจ
ก็ใส่ชุดขาวเข้าร่วมพิธีกันมากมายเลยค่ะ
ปีนี้โรงเจแจกอาหารเจแก่ประชาชนสามมื้อเลยนะคะ
มีการจุดประทัดเพื่อความเป็นสิริมงคล
คุณรู้ไหมว่ามีคนแห่มาดูเลขหางประทัด

สองกับศูนย์สามเก้าค่ะ โอ้โหเอายิ่งใหญ่คึกคักกันแล้วครับ
ไปที่โคราชครับสารเจ้ามูลนิธิ
หลักเสียงเสียงตึ้งสว่างเมตตาธรรมสถานถนนโยธาครับ
ประดับตกแต่งประรำพิธีประดิษฐานเทพเจ้า
ประกอบพิธีเทศกาลถือศีลกินผัก
เปิดโรงทานทำอาหารเจเลี้ยงคนยากไร้
และคนทั่วไปกินฟรีได้สามมื้อ
ก็คาดว่าต้องใช้ผักต่างไม่ต่ำกว่าวันละหกร้อยกิโลกรัม
เพื่อทำอาหารเจสิบเมนูต่อวันนะครับ
เราก็เลยไปสำรวจราคาผักที่ตลาดครับ
ตลาดย่าโมเขตเทศบาลนครนครราชศรีมา

ราคาสูงขึ้นเกือบทุกชนิดเลยครับ

ก็จะมีผักกาดขาวกะหล่ำปลีผักคณะผักฉุนฉ่ายเป็นต้นนะฮะ
ราคาปีนี้ก็จะขยับสูงขึ้นมาอีกหน่อย

เนื่องจากว่าบางชนิดขาดตลาด
ได้รับผลกระทบจากสภาพอากาศ

ผักไม่เพียงพอกับความต้องการของลูกค้านั่นเองครับ

มีปริมาณที่จะเอามาขายไม่เพียงพอกับความต้องการซื้อ
ราคาผักอาจจะมีการปรับเพิ่มขึ้นอีกเล็กน้อย
ส่วนในพื้นที่หรือว่าแถวบ้านคุณผู้ชม
ราคาผักราคาอาหารเจปีนี้เป็นยังไง

เผื่อว่าเราจะหาพิกัดอาหารเจอร่อยๆราคาย่อมเยาวเนี่ย